ถ้าหากจะพูดถึงหลวงพ่อคูณแล้วเนี่ยไม่พูดถึงสิ่งนี้ไม่ได้เลย
เรียกว่าเป็นเหมือนอาวุธประจำกายท่านก็ว่าได้ไม้เคาะหัว

ตอนคุณแม่พาไปกราบท่านที่วัดบ้านไร่ ค่ะ
ตื่นเต้นมาก อืมคือเหมือนเหมือนคือหลายคนเนี่ย
ไปก็อยากที่จะให้หลวงพระคุณเนี่ยเอาไม้เนี่ยเคาะศีรษะ
เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นการเหมือนให้พร
เป็นการเตือนสติต่างต่างทีนี้ค่ะพระลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณ
ก็เลยเอาไม้ข้อหัวที่หลวงพระคุณเคยใช้เนี่ยนะคะ
มอบให้เก็บไว้ในอนุสรสถานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
นี่ก็คือพระครูสถิตวราพรค่ะเป็นพระลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณ
เดินทางมาจากวัดสว่างอารมณ์จังหวัดสมุทรปราการเลยนะคะ
ก็เนี่ยเอาไม้เคาะหัวที่หลวงพ่อคูณเคยใช้เคาะหัวให้กับศิษยานุสิต
มอบให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเก็บไว้ในอนุสรสถานหลวงพ่อคูณค่ะ
คือถ้าสังเกตดูก็จะเป็นม้วนกระดาษที่ม้วนเอาไว้จนแข็งอะนะคะ
พระครูสถิตวรพรบอกว่าไม้เคาะหัวอันนี้เนี่ยท่านได้มาปี สองพันห้า
เมื่อครั้งที่ไปรับใช้หลวงพ่อคูณ
ทีนี้พอถึงเวลาที่ท่านต้องกลับไปจำพรรษาที่วัดสว่างอารมณ์
ก็เลยบอกหลวงพ่อคูณบอกว่าขอไม้ข้อหัวเนี้ยมาไว้บูชาหน่อย อืม
ก็ได้กลับมาเอาไว้บูชาเป็นเวลานานจนกระทั่งตอนนี้
พระครูสถิตวรพรบอกว่าเห็นควรที่จะเอาไม้เคาะหัวอันนี้
มาไว้กับหลวงพ่อคูณพระที่เป็นที่เคารพรักของสาธุชนทั่วโลก
เลยตั้งใจนำมามอบให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ให้นำเข้าอนุสรสถานให้ประชาชนได้มาชมต่อไป
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ก็บอกเลยนะคะว่า
เดี๋ยวช่วงระหว่างนี้จะเก็บไม้ข้อหัวของหลวงพ่อคูณ
เอาไว้ที่ห้องเก็บสรีระสังขารครูใหญ่หลวงพ่อคูณที่ชั้นเจ็ด
ในอาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์ก่อน
ก็จะเก็บรวมไว้กับสิ่งของอื่นๆทั้งเตียงผ่าตัดแล้วก็เครื่องมือผ่าตัด
หลังจากนั้นค่อยนำไปตั้งแสดงในอนุสรณ์สถานหลังจากที่เกาะสร้างเสร็จแล้วค่ะ